ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับคุณผู้ชมครับผู้ชายสติไม่ดีเอามีดแทงเจ้าอาวาส
คุณผู้ชมเลือดเต็มเลยฮะ อาการท่านสาหัสหลังก่อเหตุเจ้าหน้าที่ไปคุมตัวไว้ได้
ทำท่านเจ้าวาดทำไมทำท่านเจ้าวาดทำไมถามแบบนี้อยู่
เขาบอกเขาไม่รู้เรื่องนะครับแล้วมันเกิดจากอะไรล่ะครับ
คุณผู้ชมกู้ชีพมาประถมพยาบาลหลวงพ่อก่อนพระครูวิจิตสุวรรณรักษ์นะครับ
อายุหกสิบหกปีเจ้าอาวาสวัดเขาพระหมู่หนึ่งตะบนเขาพระอำเภอพิปูน
จังหวัดนครศรีธรรมราชหลังจากถูกคนร้ายบุกเข้าไปใช้มีดจ้วงแทง
ได้รับบาดเจ็บเลือดเต็มกุฏิฮะเลือดเต็มกุฏิ
แล้วส่งตัวไปที่โรงพยาบาลพิปูนอย่างเร่งด่วน
ตำรวจสพพิปูนครับมาลงพื้นที่สอบสวนทราบว่า
ผู้ก่อเหตุคือนายทัศนศักดิ์ศรีวรเดชภัยศาลอายุสี่สิบสองปี
หลังก่อเหตุถืออาวุธมีดวิ่งหนีออกจากวัดไป
หลังก่อเหตุก็แม่หาตัวไม่ได้หาตัวไม่เจออยู่พักหนึ่ง
เหตุการณ์มันเริ่มตรงนี้คุณผู้ชม
พระครูวิจิตรเนี่ยนั่งอยู่ที่โต๊ะในกุฏิ
นายทัศนศักดิ์นะครับก็เดินปรีเข้าไปหาท่านแล้ว
จ้วงแทงจ้วงแทงจ้วงแทงสามครั้งแขนท้องแล้วลำคอครับ
พระครูวิจิตรพยายามต่อสู้จนนายทัศนศักดิ์วิ่งหนีไป
จากนั้นพระครูวิจิตรก็เดินกลับมาในกุฏิแล้วก็ฟุ้มแล้วก็ฟุบขออภัย
แล้วก็ฟุบลงเพราะเลือดออกเยอะจริง
ชาวบ้านมาเจอท่านนอนจมกองเลือดอยู่ก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาล
ก็พบว่าแผลชะกันครับไอ้ที่โดนแทงไปน่ะแขนซ้ายนะฮะส่วนที่ท้องและลำคอเนี่ยแผลลึกไม่มาก
ล่าสุดครับท่านอาการปลอดภัยแล้ว ต่อมาเจ้าหน้าที่ระดมกันหาล่ะ
ทัศนศักดิ์อยู่ไหนทัศนศักดิ์อยู่ไหนตามจับกลุ่มตัวได้และนำตัวมาสอบปากคำที่สถานีตำรวจ
ทัศนศักดิ์ให้การวกวนจับใจความไม่ได้เนื่องจากเขาเป็นคนวิกลจริตครับคุณผู้ชม
ที่ผ่านมาทัศนศักดิ์มักจะเวียนเข้ามานะฮะในวัดบ้างมาอยู่เป็นประจำ
ส่วนสาเหตุคาดว่าน่าจะถูกพระครูวิจิตรเนี่ยท่านว่ากล่าวท่านตักเตือนในเรื่องบางอย่าง
ก็เลยไม่พอใจก่อเหตุขึ้นครับ นอกจากนี้มีรายงานว่าสี่วันก่อนคุณผู้ชมฮะ ค่ะ
เคยเกิดเหตุชายคุ้มคลั่งทำร้ายพระที่ชราภาพที่ วัดหนองเจ อำเภอบางขันนครศรีธรรมราชเหมือนกัน
พระที่เจ็บวันนั้นชื่อพระประจบจ้องท้าม ท่านอยู่ในสภาพศีรษะนะครับมีแผลชะกัน
ส่วนผู้ก่อเหตุก็คือนายจิรพบทองทิพย์ชายสติไม่ดีที่อยู่ใกล้วัด
โอ้โหสองเหตุการณ์นี้เจอคนสติไม่ดีทั้งนั้นเลย
หลังจากพระประจบนะครับกลับจากบินทบาทนายจิรพบก็ใช้มีดพระฟันที่เข้าที่พระฮะ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสด้วยแล้วก็วิ่งหลบหนีไป
ตอนนี้พระประจบเนี่ยท่านอาการยังน่าเป็นห่วงนะรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช
ส่วนนายจิรพบก็ออกหมายจับแล้วเอายังไงลูกศิษย์วัดต้องช่วยกันดูแล้วล่ะ
เพราะว่าแต่ละวัดเนี่ยบางทีก็มีคนที่แม่วิกลจริตไปอยู่ด้วยนะครับ